ทีนี้คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของความเป็นเพื่อนนะคุณเติ้ลธนพลค่ะ
คุณเติ้ลธนพลเนี่ยน่ารักมาก
ออกมาเล่าความรักความเป็นห่วงที่คุณแตงโมมีต่อเพื่อน

คุณแตงโมเคยหยิบยื่นความช่วยเหลือไปให้เขาด้วยนะคะ
จุดเริ่มต้นของชีวิตนักแสดงเราเริ่มต้นมาพร้อมๆกัน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เข้าวงการ
เหมือนเพื่อนมีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่คอยห่วงใยคอยพูดมึงกูตลอดเวลา
คอยห่วงว่ามึงเป็นอะไรมึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมึง

พอเห็นภาพแล้วมันก็ มันก็ มันก็สะเทือนใจ
ไม่คิดว่ามันมันเป็นคือความจริงเรายังคุยเรายังเห็นหน้ากันอยู่
เรายังแบบว่าเราบอกว่าเฮ้ยคิดถึงพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาหานะ
เดี๋ยวคุยกันมีเรื่องราวหลายอย่างคุยกัน
ขอให้ พระเจ้ารับเขาไปอยู่ กับท่านด้วย
เขาก็ไปอยู่กับเฮียโส เขาก็ได้เจอพ่อลูกจะได้เจอนาที คุณเติ้ลธน
คนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยแสดงละครด้วยกัน

คุณต้นแต่ก่อนพระเอกดังเลยเล่นคุณตังโมด้วย
ใช่ค่ะ คุณเติ้ลออกมาเล่าความประทับใจที่มีต่อคุณแตงโมให้ฟังแบบนี้นะคะแล้วก็ อืม
ขอให้คุณแตงโมไปพบกับเฮียโสก็คือคุณพ่อโสพลพัชรวีรพงศ์
เป็นคุณพ่อของคุณแตงโมที่เสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนนะคะ
นอกจากนี้นอกจากคุณเติ้ลแล้วเนี่ยนะคะคุณนิวนิวธนวลันหรือคุณนิวนิวเอลเด้ง
ก็เป็นแฟนเป็นแฟนของคุณคุณเติ้ลนี่แหละนะคะนี่ค่ะได้มีการโพสต์ภาพนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
นี่เป็นแชทไลน์ที่มีการสนทนากับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย
แชทนะคุณผู้ชมถ้าอ่านเนี่ยเราจะเห็นถึง
จิตใจลึกของคุณแตงโมว่าเป็นคนที่โอ้โห
เป็นห่วงเพื่อนจริงเป็นคนที่น่ารักมากนะคะ
คุณแตงโมในแชทเนี่ยแสดงความเป็นห่วงคุณเติ้ลตลอดเลย
เพราะคุณเติ้ลเนี่ย มีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกัน

คุณแตงโมมีการแนะนำแนวทางการรักษา
เพราะว่าคุณแตงโมก็เคยเป็นแล้วรักษาหายมาแล้ว
แล้วคุณแตงโมยังมีการนัดแนะกันอยู่เลย
บอกว่าวันไหนว่างเดี๋ยวจะเข้าไปนะจะทักไป
แล้วก็ให้มีการแชร์โลเคชั่นมาเดี๋ยวจะไปเยี่ยมที่บ้าน
แล้วก็มีการบอกว่าดูแลกันนะลูกนะเหนื่อยมาก

นี่คือสิ่งที่คุณแตงโมพูดกับคุณนิวนะคะ

ทีนี้ในแคปชั่นเนี่ยคุณนิวเขียนค่ะ

อีกไม่กี่วันเราก็จะได้เจอกันแล้วแท้
ทำไมคนดีแบบพี่โมต้องมาเจออะไรแบบนี้

เป็นเพื่อนพี่ที่ดีของพี่เติ้ลแล้วก็หนู
หนูเสียใจพี่เติ้ลเสียใจ
ใจหายมากขอให้พี่ไปสู่สุขตินะคะ
นางฟ้าคนสวยพี่เติ้ลสวดมนต์ให้พี่โมด้วยนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือความน่ารักที่คุณแตงโมมีให้กับเพื่อน
คุณแตงโมดูลักษณะภายนอกดูเหมือนว่าจะเป็นคนแรง
แต่เป็นคนที่จริงใจมากเป็นคนตรงไปตรงมา

ยังมีละครที่ถ่ายค้างอยู่หนึ่งเรื่องคุณโมยังถ่ายไม่จบเลยนะ